หลายคนสงสัยว่าฝนเนี่ยจะตกยาวนานอีกเท่าไหร่คุณผู้ชมคะ
ฝนจะตกยาวนานตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ
เนื่องจากการสลายตัวของพายุไลออนร็อก
นอกจากนี้นะคะยังคงมีลมหนาวกำลังแรงคุณผู้ชม
แผ่ลงมาลมหนาวที่มีลักษณะจมตัวเนี่ยคุณผู้ชมได้กลายสภาพนะคะกลายเป็นร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
ส่วนหลังจากนี้สิ่งที่ต้องจับตามองก็คือพายุคมปาซุคุณผู้ชมพายุลูกนี้นะคะอยู่บริเวณทะเลจีนใต้
คาดว่าจะพัดเข้ามาสลายตัวใกล้บริเวณภาคอีสานของไทย จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีฝนเพิ่มมากขึ้นก่อนเข้าฤดูหนาวค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะลมหนาวยังไม่มาแต่ว่าลมฝนยังคงมีกำลังแรงต้องเฝ้าระวังกันด้วย
ส่วนสถานการณ์คลื่นค่ะทั้งสองฝั่งยังคงมีคลื่นแรงถ้าบริเวณไหนมีฝนตกหนักคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ